ส่วนเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนเรือ
เรือประมงที่ชื่อว่ากอพริกขี้หนู
คือมีคนงานบนเรือค่ะถูกทำร้ายร่างกาย

อันนี้คือภาพจังหวะที่เรือมาจอดเทียบท่าแล้ว
คือคนขับเรือเขารู้ว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
เขาก็โอ้โหกลับมาเลยกลับมาเทียบท่าแล้วก็นำร่างของผู้เสียชีวิตลงมาจากเรือเห็นไหมคะ ทีนี้ค่ะคนก่อเหตุหนีไปไหนไม่ได้ก็อยู่บนเรือแหละพอเรือมาเทียบท่าเจ้า
หน้าที่ก็มาก็โดนจับตัวเนี่ยนะคะตำรวจสพกันตังได้รับแจ้งเหตุค่ะ
ลูกเรือประมงถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
บนเรือประมงที่ชื่อว่ากอพริกขี้หนู
ตอนที่มาเทียบท่าอยู่ก็คือที่พื้นที่บ้านแหลมม่วงอำเภอกันตังนะคะ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายนัทธพลสุนทรพลอายุ
เป็นลูกเรือลำนี้เสียชีวิตอยู่บนเรือ
ส่วนผู้ก่อเหตุก็หนีไปไหนไม่ได้เพราะว่าอยู่บนเรือเดียวกัน
พอเรือมาเทียบท่าเจ้าหน้าที่ก็มาประกบรออยู่แล้วอะค่ะ
ผู้ก่อเหตุชื่อว่านายรัฐกฤษช่วยบำรุงอายุยี่สิบเก้านะคะ
ของกลางก็คือเป็นเหล็กแป๊บยาวสักประมาณหกสิบเซนติเมตร
เหล็กเนี่ยน้ำหนักเป็นกิโลเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณนิ้วหนึ่ง
นี่คืออาวุธที่ใช้ก่อเหตุนะคะ ทีนี้ค่ะตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยก็รับสารภาพ
เขาบอกว่าช่วงประมาณตีสี่ครึ่งสี่กรกฎาคมที่ผ่านมาตัวเขากับผู้ตายทะเลาะกัน
เขาอ้างว่าเถียงกัน สาเหตุเกิดจากความแค้นที่ผู้ตายไม่ช่วยเหลืองาน
เขาอ้างแบบนี้นะคะผู้ก่อเหตุอ้างว่าผู้ตายไม่ช่วยทำงาน
ทีนี้พอทะเลาะกันผู้ตายเดินไปสาวอวนปลา
ตัวคนก่อเหตุบอกว่าผมก็คว้าเหล็กแป๊บฟาดเข้าที่ไทยทอยของผู้ตายไปครั้งเดียว
ไม่คิดว่าเขาจะตายครับแต่เขาตายนะคะทีนี้ค่ะ
เราตรวจสอบเรื่องนี้ให้เพิ่มเติมเราส่งนักข่าวของเรานะคะ
คุณสรรพัฒน์เกษมชยวิวัฒน์น้องชมพู่อะค่ะ
ทีมข่าวของเราเนี่ยไปที่บ้านของผู้ตายเลย
อยู่ที่ตำบลกันตังนะคะบ้านหลังนี้ค่ะ
เป็นบ้านปูนชั้นเดียวนี่นะคะก็มีการกางเต็นท์
เพื่อที่จะรับศพของผู้เสียชีวิตมาประกอบพิธีทางศาสนากันด้วย
ภรรยาของผู้ตายค่ะ นางสาวสารินีโพธิสาลีอายุ สามสิบเจ็ด เขารักลูกมากไหม
ก็เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังบอกว่าเนี่ย
เธอก็อยู่ด้วยกันกับผู้ตายเนี่ยมานานแล้ว
มีลูกชายด้วยกันคนนึงเพิ่งห้าขวบเอง
ผู้ตายก็ทำประมงนี่แหละออกทะเลไปหาปลา
ถ้ารอบหนึ่งก็สักประมาณสิบห้าวันได้แต่รอบนี้ยาวหน่อย
ออกเรือไปเดือนหนึ่งผู้ตายลงเรือไปตั้งแต่สิบแปดมิถุนายน
ผู้ตายทำหน้าที่ขัดปลาเย็บอวนแล้วก็หน้าที่อื่นบนเรือด้วยนะคะ
พอออกเรือไปได้สี่ห้าวันผู้ตายโทรศัพท์มาหาภรรยาก็คุยปกติ
ภรรยาบอกว่าก็ไม่เห็นสามีเล่าเลยว่ามีปัญหาอะไรกับใครบนเรือ
จนห้ากรกฎาคมค่ะ ภรรยาของผู้ตายบอกว่าได้รับโทรศัพท์จากตำรวจ
ว่าสามีถูกเหล็กฟาดตายอยู่บนเรือ กำลังนำร่างเข้าฝั่งตอนสามทุ่ม
เธอตกใจมากนะคะก็รีบไปรับศพสามีช็อกจริงจริง
คิดเลยว่าสามีออกเรือไปหาปลาแล้วก็จะถูกทำร้ายอยู่บนเรือจนเสียชีวิต
และสามีก็เป็นเสาหลักของครอบครัวด้วย ทีนี้ค่ะมันมีประเด็นที่ผู้ต้องหา
เขาถูกจับแล้วเขาก็อ้างว่า ทะเลาะกับผู้ตายบนเรือ
เหมือนกับว่าผู้ตายไม่ยอมทำงานอะไรแบบเนี้ย ภรรยาบอกว่าไม่จริง ครับ
ขยันทำงานมากนะขยันทำงานจริงผู้ก่อเหตุจะมาอ้างว่าขี้เกียจนี่ไม่เชื่อเลยนะคะ
เดี๋ยวฟังเสียงภรรยาของผู้เสียชีวิตค่ะ
คืออยากบอกเขาว่าไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องลูกหนูจะดูแลเขา ดูแลลูกตลอดไปอะค่ะให้เขาไปสบาย ที่ผ่านมาที่ออกมาออกแบบว่าสิบห้าวันไม่ไม่ไม่เคยมีปากเสียงกับใครค่ะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าพอไปเดือนนี้เราไม่รู้ว่าแบบไหนนั้น
เขาทำมาในกลางทะเลอะเขาก็ขยันนะคะเพราะว่าเขาเป็นเสาหลักของหนูอยู่ กับลูก แฟนพี่กับคนคนก่อเหตุอะเคยเคยลงแพร่วมกันมาก่อนไหม?

เขาเป็นครั้งแรกที่เคยเจอกัน

อยากให้ทางตำรวจเขา ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะ
กับผู้ต้องหาอยากให้เขารับอยากให้เขารับผิด
เพราะว่าคนที่ตายไปแล้วเขาก็ไม่ได้ฟื้นมาแล้ว
นี่นะคะภรรยาของผู้เสียชีวิตบอกว่าสามีเธอก็ตายไปแล้วอะ
ไม่สามารถที่จะฟื้นขึ้นมามาบอกอะไรได้
แต่เธอก็ยืนยันว่าสามีเธอไม่ได้ขี้เกียจทำงานนะ
ผู้ก่อเหตุจะมาอ้างว่าสามีเธอไม่ยอมทำงาน
ก็เลยทะเลาะกันเนี่ยเธอบอกว่าไม่จริงนะคะ
ทีนี้ค่ะคุณแม่ของผู้ตายนะคะคุณแม่สมใจ
ก็บอกว่ายังทำใจไม่ได้ที่ลูกชายออกไปทำงาน

ลูกชายเป็นลูกชายคนโตเวลาออกเรือไปหาปลาเนี่ย
เขาก็จะมีเป็นแบบสิบห้าวันก็จะได้ห้าพัน
แต่ถ้าไปนานหน่อยเดือนนึงจะได้หมื่นนึง
ช่วงนี้ครอบครัวไม่มีเงินลูกชายก็เลยต้องลงเรือไปหาปลาเดือนหนึ่ง
จะได้ได้เงินก็คือหมื่นนึงเนี่ยคือความหวังของครอบครัว
ก่อนลูกชายลงเรือรอบนี้ค่ะ
คุณแม่บอกว่ามันก็มีลางบอกเหตุแปลก
แม่ขอเงินลูกชายสองร้อย คือแม่ไม่มีเงินใช้เลย
ลูกชายเอาเงินให้แล้วพูดกับแม่ว่าเนี่ยเดี๋ยวผมไปครั้งสุดท้ายแล้วแม่

แม่ก็เอกใจนิดนึงแหละแต่แม่ก็ไม่ทันได้คิดอะไร
เมื่อคืนนี้ลูกชายมาเข้าฝันด้วยนะคะแม่บอก
ในฝันเนี่ยคือลูกชายร้องไห้ตลอดเวลาไม่ใส่เสื้อ
ไม่ใส่รองเท้าใส่แค่กางเกงขาสั้นสีดำ
แม่บอกเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
ท้ายว่ะ พูดแกแล้วว่าผมไปครั้งสุดท้าย ก็ไม่พูดแล้วอีกเลย อืมพูดไม่ออก มันมันเร็วเกินไปเดี๋ยวนั่น มันเร็วเกินไป ถ้าเราว่าลูกไปกันเนียนไม่ใจให้ไป
กรรมซึ่ง ร้านมันคนหนึ่งมันต้องซื้อก็ยีเรียนเลย

คุณตาของผู้ตายค่ะก็ให้ข้อมูลกับเราเพิ่มเติมนะคะ
คุณตาสมนึกอายุเจ็ดสิบสามแล้ว
คุณตาบอกว่าตาเองเนี่ยกับหลานชายเนี่ย
ลงเรือไปพร้อมกันครั้งแรก

คือตัวคุณตาเนี่ยก็ทำหน้าที่เป็นพ่อครัวในเรือ
ส่วนหลานชายก็อยู่หัวเรือ
คอยดึงอวนหาปลาแยกปลา
ออกเรือครั้งนี้ลงเรือกันไปสิบแปดคน

แต่ละคนก็มาจากหลายพื้นที่ไม่รู้จักกันมาก่อนนะ
รู้ใครเป็นใครก็ลงไปก็เจอกันครั้งแรกบนเรือแหละ

ตัวผู้ตายก็ไม่เคยทะเลาะอะไรกับใคร
วันเกิดเหตุตาบอกว่าตาก็ทำกับข้าวอยู่ในครัวเตรียมอาหาร
รู้จากคนบนเรือว่าหลานไปทะเลาะกับตัวผู้ก่อเหตุ

หลานก็หลบนะหันหลังไปดึงอวนต่อ
แต่ผู้ก่อเหตุคว้าเหล็กฟาดให้ทอยหลานเลย
เพื่อนบนเรือไปห้ามแล้วก็แยกย้ายกัน
คุณตาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้
คือพอคนก่อเหตุเนี่ยเอาเหล็กตีไปที่ไทยทอยของหลานชายคุณตาเนี่ยนะ
เขาก็จับแยกคนบนเรือก็มาช่วยมาจับแยก
หลานชายคุณตาเนี่ยไปขอยาแก้ปวดสองเม็ด
บอกว่าโหยปวดหัวมากแล้วรอยที่ไทยทอยเนี่ยแดงช้ำเลย
แล้วก็ขึ้นไปนอนพักนะคะ
จนประมาณบ่ายโมงเพื่อนบนเรือไปเรียก
บอกว่ามามากินข้าวเที่ยงได้แล้ว
กลายเป็นว่าหลานตาเนี่ยนอนตัวแข็งเสียชีวิต

กินยาแก้ปวดไปก่อนสองเมตรไปนอนก่อน

ไม่รู้แต่ว่าอีกเพื่อนอีกคนนึง เออมีเพื่อนอีก

นี่เลยมาอุ้มมันไปนอน เอออุ้มกินตา

แล้วก็ใช้เพื่อนอีกคนเราไปบอกที่ไปปลุกกินข้าว
บอกมันบอกแล้วว่าตัวมันเก่งแล้วอะ
มาบอกลุงตัวเก่งแล้วตายแล้ววะ
ตอนไปถึงด้านหน้าทางเข้าแพร่ปลาค่ะมันก็จะมีประตูเหล็กอยู่แบบนี้ครับ
ห้ามเข้าเห็นไหมคะป้ายเบอร์เรอเลย
นี้เลยที่แพร่ปลานี้เขาบอกอะนะ ก็เขาก็ยืนยันว่าเอาจริงนะ
ไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะบนเรือเนี่ยที่โอ้โหลูกเรือทะเลาะกันจนตาย
บนเรืออะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้ทางคดีตำรวจก็นำตัวผู้ต้องหาออกจากห้องคุมขัง
แล้วก็ส่งตัวไปกักขังที่เรือนจำจังหวัดตรัง นี่ค่ะ ก่อนที่ผู้ต้องหาจะขึ้นรถ
เปิดใจกับทีมข่าวของเราผู้ต้องหาอ้างแบบนี้นะคะบอกว่า
ผมกับผู้ตายไม่เคยรู้จักกัน ผมกับผู้ตายไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อน
แต่อ้าวแล้วมาก่อเหตุทำไมสาเหตุก็คือทะเลาะกันมีปากเสียงกันหลายวันแล้วค่ะ
ผู้ตายหาเรื่องเขาก่อนเขาอ้างแบบนี้นะ
เขาบอกว่าชอบไปว่าเขาเวลาเขาทำงาน วันเกิดเหตุผู้ตายจะมาชกเขาก่อน
ก็เลยเกิดเหตุขึ้น ตอนที่เขาเอาเหล็กฟาดไปที่ไทยทอยของผู้ตาย
เขาไม่รู้ว่าจะถึงขั้นตาย คิดว่าแค่บาดเจ็บ เขาอ้างแบบนี้นะคะ และได้ทะเลาะกัน
นี่คือผู้ต้องหาบอกนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาเสียใจ
แล้วเขาก็ยกมือไหว้ขอโทษครอบครัวของผู้ตาย
แล้วก็ขอให้ ดวงวิญญาณของผู้ ตายอโหสิกรรมให้เขาด้วยแล้วก็ขอ ให้ไปสู่ สุขติ ค่ะ เรื่องว่า ใคร อื่นได้ ทำงานอะ
แล้วถึง เขาวิ่งเข้ามาทำร้ายเราก่อน เขาทำร้ายเราก่อนครับเขาทำอะไร

แบบนั้นนะครับ ยังยังครับ
หลังจาก เถียง
เสร็จครับ ครับ ครับ เถียงกันเสร็จ เลยฆ่าเขา คิดคาดคิดไหมว่าเขาจะตาย ไม่ไม่ครับไม่ไม่เคยครับ
มีปัญหากันมาก่อนไหม เพราะว่ายัง งงกับเหตุการณ์
ที่ว่าสำหรับที่ได้กระทำลงไป
แล้วเขาเสียชีวิตครับ
เสียใจไหมคะกับเรื่องที่เกิดขึ้น เสียใจครับ

โทษขอมาต่อศพ
ที่ว่าได้กระทำเหตุล่วงเกินไป
ให้เสียชีวิตครับ
ณที่นี้ให้ดวงวิญญา
อโหสิกรรม สู่อติด้วยนะครับ

วันนี้ที่สพกันตังก็ไม่ได้มีญาติของผู้ต้องหามาเยี่ยมนะคะ

แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ